โอ้โหเขาว่าเป็นการจับจองพื้นที่ถนนสาธารณะหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าถนนสาธารณะแห่งนี้นะฮะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลที่ปฐุมธานี

และทีนี้ครับตรงไหลทางเนี่ย
มีการใช้สีสเปรย์สีขาวพ่นไว้แบบนี้เลยคุณ

จริงจุดจอดแท็กซี่ถ้าการจราจรที่เขาทำถูกต้องเนี่ย

แล้วก็เป็นเหลืองดำใช่ไหม

ทีนี้ใครมาเขียนเองใครมาจับจองเอง
หรือว่าเป็นวินแท็กซี่ผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า
ได้โพสต์รูปภาพนี้พร้อมข้อความตั้งคำถามทันที

หรือการพยายามยึดที่จับจอง
พร้อมตั้งคำถามถึงหน่วยงานที่ปล่อย

บนถนนสาธารณะนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ตามพิกัดนะฮะ
ก็คือที่หน้าโรงพยาบาลคลองหลวงย่านคลองหก

เพราะว่าวันนี้เขาทำการลบแล้วฮะ

คนลบเนี่ยก็คือคนที่พ่นนี่แหละ
คนที่พ่นก็คือนายสมเจตบุญคุ้มมือพ่นนะฮะ
วันนี้ตำรวจไปนำตัวมา
เพื่อให้มาจัดการซิในสิ่งที่ฉีดสเปรย์พ่นเอาไว้แบบนี้นะครับ
ตัวของนายสมเจตก็เลยต้องมาลบข้อความเอง
ให้คุณผู้ชมดูช่วงจังหวะที่เขาลบข้อความหน่อยนะฮะ
นั่นแหละฮะฉีดเองก็ต้องมาจัดการเองนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุคือถนนบางขันหนองเสือหน้าโรงพยาบาลคลองหลวง
ย่านคลองหกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
โดยจับจองพื้นที่พ่นสีสเปรย์ไว้
บอกว่าจุดจอดแท็กซี่ก็เป็นจุดละสามช่อง
รวมหกช่องจอดได้หกคันนะครับ
เราก่อนหน้านั้นไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงคนขับแท็กซี่ที่เอาแท็กซี่เข้ามาจอดตรงนี้
เขาก็บอกว่าผมก็เข้ามาจอดตามปกตินะครับ
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนพ่นไว้นะครับ
ผมก็คิดว่าเป็นจุดจอดแท็กซี่ได้
ในการที่จะรับผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวเพจดังเข้าไปเสนอแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปตามตัวได้นะครับ
ก็คือนายสมเจตบุญคุ้มคนนี้
เขาก็มีอาชีพเป็นคนขับแท็กซี่แหละฮะ
แต่เขาบอกแบบนี้คุณเขาบอกเจตนาของผมเนี่ย
ที่ทำสัญลักษณ์แบบนี้ทำเป็นจุดจอดแท็กซี่แบบนี้

เพื่ออำนวยความสะดวกในการมาจอดแท็กซี่จริง
และสิ่งที่อำนวยความสะดวกมากที่สุด
ก็คืออำนวยความสะดวกให้แก่คนป่วยคนแก่คนท้อง
คนที่พิการนั่งรถเข็นมาโรงพยาบาล
เวลาเรียกแท็กซี่พวกผมจะได้ไปรับเขา
ถึงในโรงพยาบาลได้ทันควันนะครับ
เพราะไม่งั้นก็จะมีรถคันอื่นมาจอดขวางกันตรงนี้หมด
รถแท็กซี่ก็ไม่สามารถจอดได้
แล้วเวลาที่จะออกตัวหมายถึงว่ารถแท็กซี่จะออกตัวนะคุณ

ก็จะไปรับส่งผู้ป่วยอำนวยความสะดวกให้เขาไม่ทัน

ฟังเสียงนายสมเจตหน่อยฮะ

จะเอารถมาจอดบริการคนชะลา
หรือคนที่รถเข็นแล้วเดินไม่ไหว
แล้วเวลาผมจะมาจอดเนี่ยมันก็จะมีรถจอดเต็มไปหมด

ถ้าผมผิดผมก็กราบขอโทษสังคมด้วยนะครับ

ถ้าผมผิดผมก็กราบขอโทษสังคมด้วยนะครับ
เขาก็บอกแบบนี้ฮะสีที่พ่นเนี่ย
ผมทำการลบออกหมดแล้วนะครับ
ผมเอาทินเนอร์มาราดมาเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถามว่าผิดไหมคุณ

นายสมเจตถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิด
เรื่องของพรบความสะอาดเนี่ยคุณนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำความเข้าใจกับนายสมเจต
พูดคุยให้เข้าใจว่าทำแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะ
แล้วก็มันผิดตามพรบรักษาความสะอาดนี่แหละครับ

ให้คุณสมเจตเขาลบเองนะฮะ
เขียนเองลบเองนักเลงพอ